คุณผู้ชมมาดูกันต่อกับคอเต่าเล้าใจแซคชุมแพ

ถึงแม้ว่าตอนนี้จะไม่ใส่คอเต่าแล้ว
ครัวเชยนี่ล่าสุดนะคุณผู้ชมมาเปิดใจ
นะคะว่าพี่เชื่อไหมผมเนี่ยมางานคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตให้วิกหมอชิตหลายครั้งมาก เจ็ดสีคอนเสิร์ตมาผมไปร้องทุกครั้งเลย ค่ะ
แต่ผมไม่เคยมีละครทางวิกหมอชิดเลยสักเรื่อง

คือผมเล่นมาเจ็ดยานเจ็ดยานล้านสมุทรนะคะ

ผมเปลี่ยนเสื้อแล้วจ้างผมด้วยนะคะ
แต่ว่าพูดถึงนี่คอเต่านี่คอ
มาแล้วเขาเข้าใจแล้วเดี๋ยวนี้

มีละครใหม่เป็นมิวซิเคิล
ร้องทั้งเรื่องร้องลำลิกงลิเกหมอลำโอ้โหม่วนแน่นอนค่ะ
แล้วก็ต้องบอกว่าตอนนี้หนุ่มแซคกลับมาฮอตฮิตนะคะแทบไม่ได้หลับแน่นอนค่ะ
ทำงานทุกวันจันทร์ถึงพุธถ่ายละครค่ะ
พอวันพฤหัสปุ๊บนะคะออกสตาร์ทไปงานคอนเสิร์ตยาวจนถึงวันอาทิตย์
วนกลับมาใหม่นะคะจะคิวแน่นขนาดไหนแซคก็ยังว่างนะคะ
เจ้าภาพจ้างได้แล้วก็ยืนยันอีกที

เล่นมาทุกช่องฮะยกเว้นช่องเจ็ดครับผม
ก็ยังรอแบบว่าผู้ใหญ่ใจดี

ตอนนี้ก็มีเรื่องหนึ่งครับครับ

เป็นหนังแนวอีสานครับผมแล้วก็เกี่ยวกับละครเพลง
ปลายปีแหละฮะก็ โอ้คิดว่าจะ งานจะกลับมาไม่เยอะฮะ
ผมอันนี้ก็เต็มคิวเหมือนเดิมครับ
ยังจ้างได้เหมือนเดิมครับตอนนี้ก็ยังยังพอมีวันว่างอยู่ฮะ
คืออย่างนี้สะดุดสะดุดใจสีเสื้อ
ไม่ใช่คือนางทำการบ้านมาเจ็ดสีคอนเสิร์ตนางก็ใส่เจ็ดสีไปที่
ไม่หรอกเรามองพระเห็นไหมคุณผู้ชมพระใหญ่ที่หน้าอกเนี่ยคือ
มีนางแบบหลับในด้วยนะ แต่นางก็รอดนะ เออใช่ใช่พระช่วยได้พระที่ของคออะพระพลอะไรสักอย่างเนี่ยแหละค่ะ ก็ก็เป็นความเชื่อนะคะ แต่ว่ายังไงก็ตามแต่ หรอ
หล่อนะคะ น้องฉันหล่อ อ๋อหล่อ